และอย่างที่เราทราบกันดีว่าช่วงนี้แน่นอนพักการเมืองเขาก็จะมีการหาเสียง
จะมีรถหาเสียงเนี่ยแห่ขับออกไปแต่มีกลุ่มมอดไม้เขาใช้รถหาเสียงของพรรคการเมืองเนี่ย
บังหน้าแล้วเอารถหาเสียงเนี่ยไปขนไม้พยุงที่เขาตัดแล้วก็ซ่อนไว้ออกไปขายคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุรินทร์นะฮะแหมอาศัยจังหวะแบบนี้เลยนะ
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะฮะตำรวจเขาจับกลุ่มได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะมีการไปซุ่มจับได้แบบคาหนังคาเขา
ที่บริเวณกระท่อมด้านฝั่งทิศตะวันตกของโรงพยาบาลลำดวนอำเภอ
จังหวัดสุรินนะครับคือมีรถกระบาดคันนี้เป็นรถหาเสียง
ของผู้สมัครของพักพักหนึ่งเนี่ยขับเข้าไปแต่ว่าไม่ได้มีการ
หาเสียงเขาขับไปขนไม้พยุงที่ซุกซ่อนในกระท่อมอันนี้
แล้วก็มีคนเนี่ยก่อเหตุร่วมด้วยแล้วก็จับกลุ่มแก๊งมอดไม้ได้หนึ่งคน
อีกสองคนวิ่งหลบหนีไปก็คือแก๊งนี้มีสามคนนะครับ
ผู้ต้องหาคือนายอนุรักษ์ดีล้อมซึ่งเป็นคนขับรถโฆษณาหาเสียงให้กับผู้สมัครสอสอคนหนึ่ง
มีนายสังสรเนธที่วิ่งหลบหนีไปมาติดต่อให้รับจ้างไปขนไม้พยุงที่กระท่อมหน่อย
ส่วนอีกคนที่มาด้วยกันนั้นเป็นคนนำทาง โดยผู้ต้องหาบอกว่าก็คิดว่าคงไม่มีใครรู้มั้งว่าเป็นการขนไม้พยุง
เพราะว่าก็เป็นรถหาเสียงมันมีอะไรบังอยู่นี่

เออนั่นสิครับแล้วก็เนี่ยสุดท้ายถูกจับกลุ่มได้ก็ต้องเอาตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปส่งพนักงานสอบสวน
แล้วก็ต้องเร่งติดตามตัวอีกสองคนที่ร่วมขบวนการนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ